คณะหมูกรอบก็มี
บางคนบอกว่าตื่นเช้ามาก็ดื่มแบรนด์แล้ว
เลิศมาก ติ่มซำโจ๊กเอ่ย ดีมาก
แต่เมนูสุด ฮิตที่ผู้ส่งมาเยอะมากก็คือ ค่ะ

มีอยู่ร้านร้านหนึ่งเป็นอาหารตามสั่ง

จะเลิศเลอเพอร์เฟคแซ่บนัวขนาดไหนนะครับ

ผัดกระเพราอีกหนึ่งเมนูยอดฮิต
ที่หลายคนนิยมสั่งมารับประทาน
เพราะทานง่ายรสชาติจัดจ้าน
ทำให้กลายเป็นเมนูขายดีประจำของหลายร้านค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงเมนูกระเพราแบบแปลก

กับร้านกระเพราในตำนาน

มาทำเป็นผัดกระเพราให้ได้ลิ้มลองกัน
ซึ่งกว่าจะได้รสชาติที่ลงตัวแบบนี้
ก็ใช้เวลาคิดสูตรกว่าห้าร้อยวัน
จนกลายเป็นร้านกะเพราในตำนานที่โด่งดังแบบสุด

ซึ่งเราก็ตะเวนทานไปทั่วเลยนะคะ
ตะเวนทานไปทั่วก็จนได้ไอเดียว่า
กระเพรามันต้องเป็นผัดกระเพรา มันไม่ใช่ผัดผัก
อย่างของป่าเนี่ยแฟนพี่เขาเป็นพวกทานอาหารแปลกๆอยู่แล้ว

อะไรที่มันสามารถผัดกะเพราได้หยิบมาเดี๋ยวผัดให้ทาน
แต่ก่อนผัดเราก็จะเรียนรู้เนื้อสัตว์ก่อนนะคะว่า

มันต้องสุกแค่ไหนมันทำได้แค่ไหน
ทำยังไงมันถึงจะอร่อยเพราะถ้าผัดออกมาบางอย่าง

มาถึงร้านที่โดดเด่นเรื่องผัดกะเพราทั้งที
แน่นอนว่าเมนูขึ้นชื่อของเขา
ก็ต้องหนีไม่พ้นเมนูผัดกระเพราอย่างแน่นอนค่ะ

เสิร์ฟมาในขนาดไซส์จัมโบ

ก็ทำให้สะดุ้งได้เลยทีเดียว
แถมยังสามารถเลือกผัดกะเพราได้ถึงสามแบบ

ทางร้านแถมมาให้แบบฟรีด้วยล่ะค่ะ
เสิร์ฟมาบนจานดินเผาแบบนี้

เพื่อเพิ่มความหอมและกระซับน้ำมันค่ะ

อย่างแรกเลยตอนนี้ที่ขายดีมากๆเลยนะคะ

มันเป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมัน

ตัวนี้จะขึ้นชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไร

ไม่ต้องทานน้ำส้มไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรทั้งนั้น

ดังนั้นเมื่อของพวกนี้มันทอดเลย
ความชุ่มของเนื้อหมูมันยังอยู่

เวลาทานมันก็เลยเหมือนกับกรอบนอกนุ่มใน

ที่มีความกลมกล่อมด้วยกลิ่นของสมุนไพร

ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้าน
รับรองฟินอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ
และอีกหนึ่งเมนูใหม่ที่มาแรงแซงโค้ง

ที่ต้องทานคู่กับซอสกระเพราเท่านั้น

เพื่อเอาใจคนที่ชื่นชอบทานของทอด
แต่เป็นของทอดที่ไม่อมน้ำมันค่ะ
ซึ่งเมนูนี้เจ้าของร้านกระซิบบอกเลยว่า
มีขายแค่สิบที่ต่อวันเท่านั้นนะคะ
ถ้าอยากทานกะเพราที่ได้รสชาติกะเพรา

แต่เชื่อว่าทุกจานที่ใส่ใจที่สุด
ร้านนะคะอยู่ที่ซอยเพชรเกษม สี่สิบสอง นะคะ

เปิดเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกา